แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงไหมจ๊ะตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพี่หญิงทิติการจะมาครวนเพลงราชินีลูกทุ่ง
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ให้เราได้ฟังกันอยู่หน้าจอเลยนะจ๊ะ

ใช่ค่ะขวัญโปรยมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นข่าวแรกค่ะต้องบอกเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องแม่พึ่งนี่แหละค่ะ
มิถุนายนที่จะถึงนี้วันครบรอบการจากไปปีนี้สามสิบปีแล้วของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่วัดภาษีญาติเอกมัยกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้
เพชรพุ่มพวงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่พึ่งเขาคุณผู้ชมค่ะ
เดินทางไปเปลี่ยนให้กับหุ่นชุดของแม่พึ่งเลยนะคะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนที่หุ่นได้เลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าสวยสดงดงามกันขนาดไหน
อย่างที่บอกไปสิบสามมิถุนายนของทุกปีค่ะ
เป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ปีนี้พิเศษสุดเพราะว่าครบรอบสามสิบปีของการจากไปของแม่พึ่ง
หากว่าแม่พึ่งอยู่ลองนับนิ้วกันดู
นี่ต้องเป็นคุณแม่สุดแซ่บแน่นอน

และต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าทุกปีเนี่ยนะเขาจะมีการเปลี่ยนชุดที่หุ่นให้แม่พึ่งไง
เปลี่ยนเครื่องประดับต่างให้กับหุ่นของแม่พึ่งด้วยค่ะ
นี่คือภาพของชุดปีที่แล้วนะชุดสีม่วง

เห็นชัดเวลาไปมองหุ่นแม่นาน
แล้วก็ที่สำคัญคือเราจ้องที่เลขค่ะคุณผู้ชม

นี่จะบอกว่าเมื่อวานนี้ทายาทของแม่พึ่งมาเอง

เดินทางมาร่วมเปลี่ยนชุดให้หุ่นแม่ค่ะ
ก็มีทีมงานของพี่ปัดบ้านผมนี่นะคะ
เป็นเจ้าประจำที่ดูแลเรื่องของชุดต่างของแม่พึ่ง
ซึ่งชุดในปีนี้ค่ะทางพี่เพชรนี่นะคะ
ลักษณะคล้ายกับที่แม่พึ่งเนี่ยเคยใส่ออกคอนเสิร์ตที่ลานโลกดนตรี

ใครเกิดทันบ้างโลกดนตรีนี่ชุดคล้ายเดิมเลย
สีดำมีผ้าคาดเป็นเอกลักษณ์คุณผู้ชมค่ะ
แล้วผ้าของชุดนี้นะต้องวิบวับด้วย
เออนะคะเท่มากเลยเก๋จริง
ออกมาแบบโขกกันมาเลยอย่างกับต้นฉบับออกมาเลยนะ
ส่วนกิจกรรมวันครบรอบ สิบสาม มิถุนายนที่จะถึงนี้ที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ
ก็จะมีพิธีทำบุญถวายเพลงพระในช่วงเช้า
ส่วนตอนเย็นเขาก็จะมีการจัดเวทีคอนเสิร์ต
เขาบอกเอาเล็กนะที่จังหวัดที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
ปีนี้พี่เพชรหรือว่าน้องเพชรของแม่นี่นะคะ

พร้อมกับขอบคุณแฟนเพลงของแม่พึ่งด้วย
ยังคงคิดถึงแม่พึ่งกันตลอดค่ะ
ครบรอบสามสิบปีครับที่คุณแม่ได้จากพวกเราทุกคนไปครับ
เพราะว่า แต่ว่าครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ก็มีการเปลี่ยนชุดก็ต้องขอบคุณนะครับ
ไปทางพี่ปัดบ้านผมแล้วก็ไปถึงแฟนของแม่พึ่งด้วยที่

ทุกปีจะคุยประมาณเดือนสองเดือน

คือตัดให้ใหม่หมดเลยไม่มีของเก่าเลย
ของปีนี้ขอเป็นเท่เรียบหรู ประมาณนั้นนะครับ
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่แม่เพิ่งเคยเล่นคอนเสิร์ตนะครับ

ขอบคุณไปถึงแฟนของแม่พึ่งด้วยครับ
ที่เขาก็ยังรักแล้วก็เขายังคิดถึงตลอดครับ
ใครก็ยังรักแม่พึ่งพุ่มพวงอยู่
คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่นะ

บอกว่าพี่เพชรนี่นะจะลองเสี่ยงเซียมซีไหม

ถ้าเสี่ยงวันที่สิบสาม ที่สิบหกจะมีความหวัง ใกล้วันที่สิบหก ใช่นะคะ
แล้วดูซะก่อนสมัยนั้นน่ะใส่ชุดอย่างนี้

ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะเสียงก็ดีแฟชั่นก็ได้นะคะ
เมื่อกี้นิดนึงละกันชุดตัวเลขที่ฉันเนี่ยได้รวบรวมไว้

วันเสียชีวิต สิบสาม มิถุนายน สองห้า

ถ้ามีชีวิตเหมือนเชอรี่บอกหกสิบเอ็ดปีต้องมีนะคะ
และที่สำคัญปีนี้ครบรอบการจากไป สามสิบ ปีของแม่พึ่งพุ่มพวง

หาอ่านเอาในไทยรัฐออนไลน์นะจ๊ะ